มาต่อกันที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เออเขาบอกว่าแทงกันเพียงเพราะหากับข้าวไม่เจอ
หิวด้วยฮะ แล้วคงจะโมโหหิวประเด็นอาจจะไม่ใช่แค่นั้นเพราะอาจจะกินเหล้าด้วยหรือเปล่า
แต่ถึงขั้นแทงจนอีกคนเนี่ยตายเลยนะคะซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันเองเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเนี่ยนะคะไปถึงเนี่ยคือพยายามที่จะปั๊มหัวใจ
คนบาดเจ็บเนี่ยก็คือนายวุฒิศักดิ์สาหัสโชธอายุสี่สิบแปดปี
เจ้าตัวเนี่ยถูกมีดเนี่ยแทงที่ใต้ราวนมซ้าย
แล้วก็มีเลือดในท่วมตัวเลยเจ็บสาหัสนะคะ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนา
แต่สุดท้ายนายวุฒิศักดิ์เขาเสียชีวิตนะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ
อยู่ในอำเภอนิคมพัฒนาที่ระยอง
แล้วเขาก็เปิดเป็นลักษณะอู่ทำสีรถยนต์ด้วย
ที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าไปเจอมีดปลายแหลมด้วยนะคะ
ก็น่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตัวผู้ก่อเหตุล่ะเป็นใคร
แล้วก็จะแค่ดวงนะคะกว่าจะขยับมาและกลับหัว
เอาไว้สอบสวนคนก่อเหตุในหำคนนี้

มาบอกแต่เพียงว่าโดนตบหน้า
ทนไม่ไหวก็เลยเอามีดไปแทง
ลองฟังเสียงดูค่ะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน แล้วไปเจอกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย เรามานั่งดื่มตั้งแต่กี่โมงเนี่ย แล้วมันตบหน้าเรา
แต่ตอนที่เขาบอกโมโหโมโหตบหน้าเราเนี่ยโอ้โหตาแข็งตาขวางเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ถามว่าแทงเขาตรงไหนยังไงเขาบอกจำไม่ได้หรอก

ไม่รู้ด้วยว่าจากสาเหตุอะไรแต่โดนตบหน้าก็เลยแท้งเข้าไป
แล้วเพื่อนบ้านว่ายังไงโอ้โหเพื่อนบ้านคนนี้บอกหวิดเหมือนกัน
วิดอะไรวิดในหำจะแทงผม
เนี่ยค่ะนายเฉลียวสมัยเอี่ยมอายุเจ็ดสิบสี่ปีบอกก่อนเกิดเหตุน่ะ
หำมานั่งกินข้าวมานั่งดื่มกับตัวเองก็คือกินเหล้ากันเอาง่าย

ก่อนเดินไปแล้วยังมาพูดด้วยว่าเอ้าแทงเพื่อนตาย
ตอนนั้นเขาเองก็ตกใจแถมยังเอามีดมาทำลักษณะโชว์ให้ดู
คือตอนแรกนั่งกินกับลุงเฉลียวนะแล้วก็เดินออกจากวงลุงเฉลียวไป
ก็ไปฆ่าคนตายเมื่อกี้แหละไปแทงเขามาแล้ว
และทีนี้กลับมาหาลุงเฉลียวพร้อมกับมีดนี้
อยู่เอามีดมาทิ้มท้องลุงเฉลียวเฉยเลย

แทงเข้าไปด้วยลุงเฉลียวเล่าให้ฟัง
บอกโอ้ยเนี่ยเอามีดมาแทงตรงท้องผมเลย

จิ้มมาสองสามทีโชคดีนะผมถอยทัน

นั่นสิแล้วทีนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึง
คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของทั้งสองฝ่าย
ทั้งตัวฝ่ายคนก่อเหตุกับตัวคนตายด้วย

ตัวในหำเนี่ยคือเข้ามาในบ้าน
แล้วลักษณะเหมือนได้ยินเสียงสองคนเขาทะเลาะกัน

เหมือนจะเป็นถุงกับข้าวที่เพิ่งซื้อไปแล้วมันหายไป
หลังจากนั้นออกมาก็เห็นว่าทะเลาะชกต่อยกัน

สุดท้ายในหำเอามีดจ้วงแทงค่ะ
คนตายจนเสียชีวิตนั่นเองนะคะ

เจ้าของอู่จริงก็ซื้อกับข้าวมาให้กินกันทุกวันนะ

ก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุที่โมโหหิว

ไปสอบสวนเดี๋ยวก็ต้องรอให้ส่าง

ส่วนชื่อเขาชื่อในหำจริงนะคุณนะ

เรียกว่าในหำจริงเขามีชื่อจริงแหละฮะ

แล้วก็คุมขังต่อไปนะครับ